สารภาพอ้างว่าแค้นที่ถูกขู่ฆ่ายกครัวนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
นครราชศรีมานะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสมรบรรดาศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
ในสภาพศีรษะเนี่ยคือตกพื้นคว่ำหน้าอยู่นะฮะ เอวเนี่ยอยู่บนเปรยวนนะครับ
แล้วที่ใบหน้าก็มีบาดแผลถูกยิงกระสุนเข้ากกหูขวาทะลุศีรษะไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ
ที่ข้างเปรย์ของผู้ตายนะครับมีข้อความที่เป็นผู้ตายนั่นแหละนะฮะเขียนทิ้งเอาไว้
นี่ตรงนี้นะฮะ บอกสุดท้ายเราคงต้องจากไม่เคยโกรธเธอเลยนะครับ
ห่างออกไปก็มีปลอกกระสุนตกอยู่ที่พื้นนะครับ ส่วนคนร้ายนี่หลบหนีไปนะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเหตุการณ์นี้นะฮะคดีนี้
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุนะครับเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม
คือภาพวงจรปิดไม่เห็นเหตุการณ์นะครับแต่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด ในเวลาไล่เลี่ยกัน
นี่เป็นหลักฐานที่ตำรวจสพปักช่องเนี่ยขยายผลนะครับจนนำไปสู่การ ควบคุมตัวนะฮะ
ทีแรกก็เชิญตัวมาถามก่อนนะฮะคือนายดวงสิทธิ์รักสูงเนินเป็นหลานเขยผู้ตายบ้านอยู่ใกล้กันนะครับ
ทีแรกก็เชิญตัวมาสอบปากคำ เนื่องจากตรวจสอบวงจรปิดแล้วเนี่ย
ไม่มีบุคคลต้องสงสัยคนไหนเนี่ย เข้าออกหรือว่าผ่านบ้านของ ผู้ตายเลยนะครับ
นายสมรเนี่ยนะครับ ก็มีที่ใกล้ที่สุดก็คือนายดวงสิทธิ์ที่เป็นหลานเขย
นายดวงสิทธิ์ก็ไปให้ปากคำแต่โดยดีนะฮะ แล้วก็ยอมรับสารภาพนะครับ
บอกว่าเป็นคนยิงนายสมรตายจริง เขาอ้างว่าครอบครัวเขาเนี่ยถูกนายสมร
ข่มขู่ว่าจะฆ่ายกครัว หลังก่อเหตุที่เขายิงนายสมรตายแล้วเนี่ย
เขาเอาปืนไปซ่อนแถวที่พักของเพื่อนที่ทำงานด้วยกันที่โรงปูน
พันผ้าไว้อย่างนี้ตำรวจก็ไปค้นนะฮะเจอจริงจริงนะครับอยู่นู่นเลยฮะ
แก่งคอยสระบุรีครับ เป็นปืนไทยประดิษฐ์ไม่มีทะเบียนนะฮะ
ก็เลยคุมตัวไปทำแผนไปชี้จุดต่อนะครับนายดวงสิทธิ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
จากตรงกับวันหยุดของโรงงานของเขาที่ที่เขาทำงานนะฮะ กำลังนั่งรอ
รถกระบะนะครับเมียเดินมาบอกบอกว่านายสมรผู้ตายเนี่ย
คาดว่าตอนนั้นน่าจะเมาด้วยนะครับ นอนอยู่บนเปรยวนแล้วพูดบอก
ระวังจะตายทั้งกลมนะด้วยความโมโหก็เลยไปหยิบปืนที่บ้าน
แล้วเดินไปถามนายสมรเรียกนายสมร พอนายสมรหันมาเนี่ย
บอกเขาใช้ปืนยิงใส่กระสุนเข้าหน้าเลยนะฮะแล้วก็เอากระสุนในรังเพลิงออก
ทำให้กระสุนเนี่ยลั่นไปอีกหนึ่งนัดไปใส่นายสมรนะครับ
ก่อนจะขับรถไปไหว้พระที่นครปฐมโดยที่เมียก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย
เขาไปยิงนายสมรตายไปแล้ว เออนี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหหลานเขยนี่
ยิงเขาตายแล้วนะฮะทีแรกจะไปไหว้พระกับเมีย แล้วก็พาเมียไปไหว้พระ
ที่นครปฐมนะครับ ขับรถไปถึงอำเภอมวกเหล็กสระบุรี
เขาก็บอกกับเมียบอกเออขอแวะหาเพื่อนนิดนึงอ่าแล้วก็เอาปืนเนี่ย
ไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าบ้านเพื่อน ในดวงสิทธิ์ยืนยันว่าไม่ได้อยากให้
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ทนไม่ไหวจริงที่เขาเนี่ยถูกผู้ตายเนี่ยมาด่าทอ
ตลอดแล้วมาขู่ภรรยาเขาที่ตั้งท้องอยู่แปดเดือน
คงไม่มีใครอยากให้วันเกิดตัวเอง ที่จะต้องมาเป็นวันร้ายๆแล้วครับ
อืมแล้วที่ต้องตัดสินใจทำแบบนั้นเพราะอะไรพี่

อ๋อเขาไปว่าอะไรครอบครัวพี่คะ ก็มีขู่
เข็นขู่ฆ่าภรรยาและครอบครัว
อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ตายก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะฮะ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุวันนี้ก็มาเยี่ยมสามีที่สพปากช่องนะครับ
เธอก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรบอกยังเศร้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอาเป็นว่าจากนี้ไปเธอเองก็ลำบากเลยล่ะ
เพราะว่าท้องอยู่แปดเดือนแล้วมีลูกอีกสองคนนะฮะ
ลูกชายอายุเจ็ดขวบกับลูกสาวอายุห้าขวบ
แล้วลูกในท้องจะคลอดเดือนหน้า
แล้วสามีมาติดคุกทีนี้จะทำยังไงกัน
พี่สาวผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุไม่อยู่บ้าน

ส่วนตัวก็เสียใจที่น้องชายเนี่ยต้องมาเสียชีวิต
ส่วนหลานเขย เขาก็คงจะทำเพราะ เขาเป็นห่วงภรรยาเขา
ที่ผ่านมายอมรับว่าน้องชายกับหลานเขยมีปากเสียงกันบ่อย
เพราะน้องชายเองก็เป็นคนขี้โวยวาย
แล้วก็ขู่จะฆ่าทั้งนั้นเขาจริง ป้าไม่เคยคิดไม่เคยคิด เพราะว่า น้องชายนี่
หมดโคตรแล้วเขาจะฆ่าลูกฆ่าหลาน ฆ่าหลาน ป้าแบบไม่ตายแต่เป็นน้องกลมอะ ก็พูด ทีนี้ผัวเขาก็จะคิดกลัวแบบเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านไงก็ทำงาน เคยมาปรึกษาคุณป้าไหมหลานเขยเรื่อง ไม่ไม่ไม่ไม่เคยพูดเขาได้แต่ว่าถ้าลุงหมอนเวลาเมามาชอบโวยวาย
ผมก็กลัวนะป้า กลัวจะมาทำลูกทำเมียผม
นายดวงสิทธิ์ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องการยิงปืน
เรื่องการใช้อาวุธปืนต่างนะครับ

ญาติจะไปรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้นะฮะ